ไปอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ
เขาบอกว่าเหล่าบรรดาผู้มีความเชื่อบุกกันไป

แล้วที่นี่เขามีงานใหญ่ก็คืองานประเพณีบุญบ้างไฟ
ที่วัดหนองแจงเสียงต้องมาบรรยากาศต้องมี

คนจะดื้อ

ไฟมาต้องทำนองขึ้นมาแล้ว
แน่นอนแล้วอย่างนี้ต้องทำนองขึ้น
โอฮะโอ ฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอ
นวลละอ๋อน้องจาเหนียวไม้ไปทำไม
ใกล้สิเพลงอะไร
เอ้าไม่ใช่เพลงนี้เหรอ ไม่ใช่
โอ้โหแห่บ้างไฟนะจ๊ะ
บรรยากาศคึกคักจริงที่เห็นอยู่เนี่ย

ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจงและชาวบ้าน
เขาร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟ

งานนี้นะครับก็มีทั้งนายอำพงนายอำเภอ
เดินทางมาเป็นประธานลั่นของ
เพื่อเปิดงานมงมงมง

ฉันเพลค่ะ
ไม่ใช่ เปิดงาน เปิด
การจัดงานในครั้งนี้เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์
ประเพณีท้องถิ่นและยังเป็นการสร้างความรัก

จะไม่รักกันจะไม่สามัคคีกันได้ยังไง
เพราะช่วงของขบวนแห่บ้างไฟมันสวยงามจริง
ดูนี่นี่แต่ละคนถือกันมาคนละอย่างสองอย่าง

อันนี้มาร่ายรำเก่งร่ายรำก็ร่ายรำกันไป
ส่วนบางคนนะครับเขามาเนี่ยนะฮะเขาก็มาเสิร์งใช่ไหม
แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างฮิ้วหอบกันมาด้วย
แล้วแต่ละคนต่างช่วยเหลือกัน
คนละไม้คนละมือก็เป็นงานใหญ่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แต่เล่าให้ฟังหน่อยละกันการมาที่ศาลปู่เสือแห่งเนี้ย
ถือว่าเป็นตำนานเหมือนกันนะเป็นสารที่อยู่คู่กับชาวตะบน
แจงมาอย่างยาวนานมีความศักดิ์สิทธิ์
แล้วชาวบ้านเขามีความเชื่อบ้างว่าถ้ามาเนี่ย
มาที่ศาลปู่เสือมากราบไหว้ขอพรที่นี่
คุณจะได้สิ่งที่คุณขอพรสมหวังดังปรารถนาก็มายกมือกราบไหว้สาธุแบบนี้
และในเมื่อมาแล้วบางคนบอกมันไม่ชัดมันไม่เห็นไม่รู้จะจินตนาการยังไง

ไปดูก้านทูบมงคล

ขอดูหน่อยถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ปล่อย
เสร็จแล้วก็ส่งมา
นี่คือความเชื่อชาวบ้านนะก็ถ่ายรูปกันไปถ่ายรูปกันไปแบบนี้
ส่วนบ้างไฟเห็นไปแวบก่อนหน้านี้ก็ทำการจุดขึ้นฟ้า
อะไรนะโค้งอย่างนี้

ลูกขนุนเหมือนส้มโอ

ส่วนเรื่องของประเพณีบุญบ้างไฟเขาก็ทำกันแทบทุกที่
โอสิ โอ ดูปากโอ โอ
ใช่คุณผิดปากดูปากโอ้

เออคุณคะดิฉันว่าคงจะทำยังไม่ได้หรอกค่ะ

ไม่อยากไม่อยากแล้ว ไม่อยากอ่านข่าวคุณแล้ว ไม่อยากไม่อยาก ไปฝึกโอ้ก่อน